ดูเรื่องของเกษตรน่าสนใจมากพี่ทิศเป้
ผมแอบเฉง้อดูข่าวของพี่ทิศเป้

มาแล้วฤดูการนี้มาแล้ว

พี่ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนนะครับ ขึ้นชื่อว่ามหานครแห่งผลไม้นะครับ อ่าฮะ

ทุเรียนก็ต้องคิดถึงจันทบุรีครับ
และข้อที่สำคัญครับเมื่อทำข้าวหลามครับ

แค่ผมเห็นพาดหัวข่าวของพี่ทิศเป้แว๊บ
ข้าวหลามทุเรียน

เมื่อสักครู่นี้นึกถึงข้าวเหนียวทุเรียน
แต่อันนี้น่าจะหอมกว่าเพราะมีกลิ่นไหม้

พบเธอที่จันทบุรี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

ช่วยให้ข้าวหลามสุกสม่ำเสมอกันทั้งกระบอก และ ก็ปอกกินแบบนี้แหละครับอะฮะ
แหมเรียวงามยิ่งนักนะครับ

ในนิ้วก็สวยอยู่แล้วแหม

กระบอกข้าวหลามนะครับกระบอกข้าวหลามนะครับ
การคิดการทำข้าวหลามทำไมเธอคิดได้เธอบอกว่า ครับ
มากขึ้นเมื่อมาชิมผลไม้ก็ให้รู้จักข้าวหลามทุเรียน

ใครสนใจก็เข้าไปในเฟซบุ๊คของเธอนะครับ
ศิวพรเรืองชัยโชค
สอบถามราคากันได้เลย

น่าทานน่าทานมากอยากอยากทานลองทานแบบที่เป็นข้าวเหนียวดำ เออเออ
ใช่คือส่วนผสมน่าจะหอมมากนะ
คือมีทั้งข้าวเหนียวดำแล้วก็มีอะไรนะถั่วดำ ถั่วดำ
แล้วก็ใส่ทุเรียนลงไปในข้าวเหนียวในส่วนผสมด้วย

คือเห็นเนื้อเป็นผสมแล้วก็เข้าไปข้างในด้วยนะ
แล้วก็ใส่ไว้ด้านบนด้วยแล้วก็ใบตองปิดอีกหอมอีก
เหมือนข้าวปิ้งไหมก็กลิ่นคล้ายเหมือนข้าวปิ้งนะ
ครับนี่ผมกำลังหาอยู่คุณคุยกันไปก่อน
นกหยิบพันนกหยิบเขาบอกว่าพันนี้นะครับ
แล้วคนทางจันทบุรีทางตาดทางระยองนะครับเอาไปปลูก
ก็เป็นพันธุ์โบราณไปเลยนะฮะเป็นกลายพันธุ์ไปว่าโอเค

คือชื่อสองพันนี้คือชาวต่างถิ่นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
พวงมณีเนี่ยเริ่มได้ยินเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าลักษณะของเขาจะเหลืองเหลืองมากลักษณะคล้ายชะนีอะเนาะ
อยากทานนะอยากลองชิมปกติไม่ค่อยได้ทานหรอก
คือเขาเรียกว่าปุ่มหนามเขาจะถี่ละเอียดขึ้นนะครับ
ง่ายจำง่ายก็คือเป็นลูกผสมระหว่างพวงมณีกับหมอนทอง